กิดอุบัติเหตุ รถบรรทุกน้ำแข็งชนกับรถเก๋งกลางสี่แยก และหลังจากนั้นนะคุณนะเสียหลักฮะไปชนเสาไฟฟ้าจนหักโค่นเลย โอ้โหบ้านเรือนประชาชนแถวนั้น คนแถวนั้นเดือดร้อนเพราะไฟฟ้าดับสภาพรถที่เข้าไปฟาดกับเสาไฟฟ้านี่ก็ พังยับเยินแบบนี้เลยและค่ะยับอะ

สี่ครึ่งนะฮะจุดเกิดเหตุอยู่กลางสี่แยกข้างโรงพยาบาลหาดใหญ่เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับพบรถคันเกิดเหตุก็คือรถบรรทุกหกล้อ
ซึ่งบรรทุกน้ำแข็งฮะพุ่งชนรถเก่งแล้วก็เสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า
ริมถนนจนรถเนี่ยคุณโอ้โหพังยับเยินแบบนี้
เสาเนี่ยคุณดูสิแต่ละต้นแต่ละต้นฮะแทบจะหักโค้นลงมานะฮะ
แล้วมันมีบางต้นโค้นลงมาทับรถหกล้อครับ
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพนะครับก็สภาพเนี่ยถูก ล้อ
ถูกรถหกล้อชนกลางลำด้านขวาเลยทำให้คนขับรถตกใจ
ถอยหลังไปชนเสาไฟฟ้าริมถนน
แล้วก็ยังชนรถเข็นของเสียหายไปหมดเลยคุณนะ
ส่งผลให้คนขับและผู้โดยสารในรถได้รับบาดเจ็บสี่ราย

กู้ภัยมูลิธิมิตรภาพสามัคคีก็ช่วยปฐมพยาบาล
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

แน่นอนฮะมันเกี่ยวกับเสาไฟ

รถพุ่งเข้าไปชนเสาไฟฟ้าแบบนั้น

ไฟลุกไหม้สายไฟฟ้าที่อยู่ด้านหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงของเทศบาลนครหาดใหญ่
นำรถน้ำมาฉีดสกัดเพลิงเอาไว้
ประสานการไฟฟ้าให้ตัดฟงตัดไฟกันก่อนนะครับ
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกโอ้โหมันชุลมุนวุ่นวายมากคุณ

เกิดเหตุซ้ำซ้อนกันไปหมดนะฮะ
ก่อนเกิดเหตุรถหกล้อขับมาทางตรงบนถนนรัฐกาล
ส่วนรถเก๋งขับมาอีกทางที่ขึ้นมาจากอุโมงกรยานมิตร
แล้วก็มาพุ่งชนกันกลางสี่แยกเป๊ะเลย
ที่รถหกล้อจะพุ่งไปชนเสาไฟฟ้าเสียหายดังกล่าว
หลังจากนี้นะฮะตำรวจจะเรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่าย
มาสอบสวนรวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เพื่อหาสาเหตุที่เกิดขึ้นให้แน่ชัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหาดใหญ่
ก็เร่งเข้ามาซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่หักโค้น
แล้วก็ทำให้ไฟฟ้าดับนะฮะ
คุณผู้ชมต้องเอาเสาขึ้นก่อน
เพราะว่ามันขวางทางถนนการจราจร

เพื่อให้ประชาชนได้ใช้ไฟกันได้นะฮะ ใช่ค่ะ
คุณดูสิระเนระนาดไปหมดเลยนะฮะ
นี่ตอนที่มันหักแล้วก็เอาขึ้นมาแบบนี้นะคะ
ทีนี้มาดูที่ฉะเชิงเซาบ้างค่ะคุณผู้ชม
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยผู้หญิงเขาขี่แล้วก็ซ้อนกันมา
ปรากฏว่ามีมอเตอร์ไซค์ของเด็กสิบสี่

จังหวะที่มอเตอร์ไซค์ของเด็กแซงขวาขึ้นมา

ชนกันอะแล้วชนอย่างเดียวไม่พอนี่ในจังหวะนี้โอ้โห ไปกวาด
ไซค์ชนกระบะรวมแล้วสิบเอ็ดคันที่เสียหายอะค่ะเหตุการณ์
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้เห็นจากสองมุมเลยนะ ภาพจากกล้องวงจรปิดเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนประมาณห้าโมงเย็นน่ะ ตรงนี้นี่คือหน้าบริษัทฟงซันพรินติ้งจำกัดที่ถนนบางวัวสาย
ค่ะอยู่ที่ฉะเชิงเซา คันแรกเนี่ยเนี่ย คันนี้คือนางสาวนงลักษณ์โสวันกับเพื่อนที่มาด้วยกันซ้อนมา
คือนางสาวสุภาพรมั่งมีผลซ้อนกันมากำลังจะเข้าซอยน่ะ
เขาจะเลี้ยวขวานะ เออ ใช่ค่ะ
มันเป็นจังหวะที่น้องน้องวัยสิบสี่สองคนขี่แล้วก็ซ้อนกันมาเป็นจังหวะแซงขวาพอดีค่ะ

น้องที่ขี่มาเนี่ยคือน้องนิติภูมิมีทองใสกับน้องที่ซ้อนคือน้องสุภกรอุดโท
ทีนี้มันก็เลยชนกันแบบนี้นะคะแล้วตัวฝั่งผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เลี้ยวกระทันหันเนี่ย
ก็บอกว่าตอนนั้นเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วนะกำลังจะเลี้ยวเข้าตลาด
แต่จู่ๆเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของเด็กเนี่ยขี่แซงขวาขึ้นมาลองฟังเธอหน่อยค่ะ เขาขี่มาเร็วมากเลยเด็กอะเด็กผมเปิดไฟเลี้ยวแล้วเขาหักหลบผม แฟนผมก็โบกมือแล้วเนี่ยผมก็จะขี่เข้าตลาดเนี่ย แล้วก็สไลด์หลบมานี่เลย อ่า แล้วก็สไลด์มาเนี่ยนะ จะชนเราด้วย
เนี่ยค่ะคันนี้ก็เกี่ยวกันล้มส่วนเด็กบ้างล่ะเด็กบอกว่ายังไง
น้องบอกว่าผมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปวัดบางบัวจะไปธุระ
แต่พอมาตรงนี้ค่ะมอเตอร์ไซค์ของพี่เขาอะจู่เลี้ยวตัดหน้าผมก็ต้องหักหลบ
ผมก็หลบไม่พ้นหรอกก็เลยเฉียวชนกันแบบนี้
และยิ่งช่วงนั้นคุณสืบสกุลดูถนนสิฝนตกถนนลื่นด้วย
รถก็เลยถลายถามว่าถลายไปแล้วไปชนอะไรบ้างอะ
ชนมอเตอร์ไซค์แปดคันที่จอดอยู่หน้าโรงงานแล้วก็มีกระบะอีกคันนึงด้วยเนี่ย
กวาดไปหมดเลยคุณ เออยังกับโบลิ่งอะ ใช่ค่ะ
ใช่งั้นแปลว่าอะไรล่ะสิบเอ็ดคันที่ได้รับความเสียหาย
โอ้โหทีนี้เดี๋ยวตำรวจนะต้องเรียกทั้งสองฝ่ายมาคุย
แล้วก็มาตกลงเรื่องค่าเสียหายกันอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ อืมครับ